ที่พี่แหวนกันบ้างค่ะมาส่งกำลังใจกันให้เยอะเลยนะคะหลังจากที่นอนพัก
รักษาตัวอยู่แต่นอกจากกำลังใจของบรรดาแฟนคลับแล้วก็แฟนเพลง
ทั้งหลายแล้วนะคะอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญนี่แหละก็คือลูกสาวคนสวยนั่นเองถ้าเกิด
เคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกนะนับตั้งแต่วันที่มีข่าวว่า
แหวนเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริราชค่ะ
หลังจากที่ทำคีโมหลังมะเร็งนะคะลามไปที่กระดูกแล้ว
ความเคลื่อนไหวที่ว่าก็คืออินสตราแกรมแหวนทิติมานี่แหละค่ะ
มีการโพสต์ภาพผลการเรียนปีสุดท้ายของน้องปันเต็มฟ้า

กำลังใจสำคัญของแม่บัณฑิตใหม่เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
คณะเศรษฐศาสตร์อินเตอร์จุฬาจ้า

หลังจากโพสต์ดังกล่าวนะแฟนรวมไปถึงนักแสดงพิธีกรรุ่นน้อง
อย่างพี่ท็อปดารณีนุษย์ก็เข้ามาแสดงความยินดีด้วย
แล้วก็ส่งกำลังใจกับพี่แหวนทิติมาสู้กับอาการเจ็บป่วยด้วยค่ะ
แต่เห็นผลการเรียนลูกแบบนี้แล้ว
น่าจะเป็นกำลังใจแรงฮึดให้พี่แหวนรีบหายเร็วเลย